ตอนที่ฉันนั้น
ยังเป็นเพียงเด็กน้อย
เห็นลูกแขวนลอยที่ข้างฟ้า
ฉันจึงได้ถามแม่ครับนั้นรูปของใคร
ตามภาษาเยาว์วัยที่ไม่รู้ความ
ท่านคือพระราชา ในหลวงของปวงประชาชาวไทย
ผู้สถิตในดวงใจตลอดมา
ท่านนั้นทรงงานหนัก เพื่อให้บ้านเมืองและชาวประชา
ได้ร่มเย็นตลอดมาเพื่อพี่น้องพ้องไทย

คำสอน ที่พ่ออยู่หัวได้
วันนี้สิบสามตุลาแทบขาดใจ
พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
ท่านคือพระราชา
ในหลวงของปวงประชาชาวไทย
ผู้สถิตในดวงใจตลอดมา
ท่านนั้นทรงงานหนัก
เพื่อให้บ้านเมืองและชาวประชา
ได้ร่มเย็นตลอดมา
เพื่อพี่น้องของไทย
แต่นี้ต่อไปขอน้อมทำตามคำสอน
ที่พ่ออยู่หัวได้กล่าวไว้
หยาดเหงื่อพอไหล
เพื่อความสุขของประชาไทย

ลูกจะจงรักภักดีต่อไป
ท่านคือพระราชา
ในหลวงของปวงประชาชาวไทย
ผู้สถิตในดวงใจ ตลอดมา
ท่านนั้นทรงงานหนัก
เพื่อให้บ้านเมืองและชาวประชา
ได้ร่มเย็น ตลอดมา
พี่น้องพ้องไทย
ท่านคือพระราชา
ในหลวงของปวงประชาชาวไทย
ผู้สถิตในดวงใจ ตลอดมา
ท่านนั้นทรงงานหนัก
เพื่อให้บ้านเมืองและชาวประชา
แต่ร่มเย็น ตลอดมา
ล้อมพ้องไทย
ขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป